ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สถานการณ์ของน้องตุลในตอนนี้กับโจทย์เพลงที่หนึ่งผ่านฉิว
ครูภาษาไทยขยายเขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจ
แค่ไหนว่าคอตอกขึ้นอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
คำที่พ่อแม่ที่เขาบอกไว้
ของรัฐ อีกฝันที่วาดก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด่น
แต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
แต่เมื่อได้ใช้ตัวช่วยโชคก็เข้าข้าง

แต่คนมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิด
หนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรับทา
ขึ้นมาได้ หากว่าชอบ

ขยับเข้ามาหาสิกระแซกกระแซกกระแซกกระแซะเข้ามาหาสิขยับขยับขยับขยับเข้ามาหาสิกระ

จะร้องไม่ได้ได้อย่างไรเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงเก่งนะ
ครับกองเชียร์ดีใจจนตกเก้าอี้เลยนะคะเมื่อกี้นะคะ

บอกมาเลยดังว่ารับไปเท่าไหร่คะ

เพลงนี้นะครับกระแสเข้ามาซิเป็นเพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
ถือว่าเป็นเพลงดังเพลงจังหวะก็คือเพลงเร็วนะครับ
เพลงแรกเมื่อพุ่มพวงได้เซ็นสัญญาเข้าสู่อโซน่านะครับ
ค่ายอโซน่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต
ถือเป็นการปฏิรูปวงการเพลงลูกทุ่งผู้หญิงเลยก็ว่าได้เพลงนี้
ปฏิรูปเลยนะเพราะส่วนใหญ่เพลงผู้หญิงเนี่ย
จะเป็นเพลงช้าเป็นเพลงอะไรอย่างนี้เพลงลูกทุ่ง
เพลงนี้ปฏิวัติจริงค่ะคุณป่าแล้วก็เป็นเพลงแนวกากันของผู้หญิงยุคนั้นแรกๆเลยที่แบบว่าฟังแล้วแบบผู้หญิงยุคนั้นแบบเปลี่ยน
ทัศนคติไปเลยแบบว่าออกมาเต้นแล้วกะกันได้เพลงนี้ มันไม่ไม่มากจนเกินไปคำว่ากระแสะขยับอะไรเนี่ยดูมันมันน่ารักอะมันดูแบบเออเบียดเข้ามานิดนึงสิอะไรอย่างเงี้ย นี่ ตอนนี้ตัวช่วยหนึ่งตัวนะฮะเพลงเก่งใช้ไปแล้ว ตอนนี้ได้หมื่นแล้วมาลุยกันต่อเลยมาถึง เพลแล้วเป็นเพลงเก่งด้วยนะตัวเธอ นี่นะ งที่สาม กันดีกว่าแต่ว่า คุณป๋า ขอใจร้ายได้

เพราะว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้ว

ตอนนี้น้องตุ๋นนะครับเด็กเจ็ดขวบของเราคุณผู้ชมนะฮะ

มีในกระเป๋าแล้วหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

ในครั้งหน้านะครับน้องตุ๋นจะได้หนึ่งล้านหรือไม่
หรือว่าจะไปถึงเพลงที่เท่าไหร่
เอาใจช่วยเด็กแบบนี้ด้วยนะครับ

สำหรับผู้ที่ร่วมเล่นเกมนะครับ
ท่านก็สะสมแต้มไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไป

ติดตามพวกเรานะคะในแฟนเพจนะคะ

ภาพหลุดนะคะเราเอาไปโพสต์เต็มแล้วอยู่ในนั้นนะคะ

แต่ว่าเราเอาออกไม่ได้ต้องไปดูในนั้น
ก็เวลาแบบว่ามุกแบบเยอะเหลือเกินอัดแน่น

รายการนี้จะกวาดโกยมุกกันทิ้งคว่าง
นี่ เอาไปถมทะเลนี่จะเต็มอยู่แล้วนะ เบื่อจริง
ตอนหลัง มุกเยอะมาก

ติดตามนะครับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ

แล้วมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ

การจะรำนะคะต้องบอกเลยว่า

ไทย จากคุณป้า ป้าบ้านแกที่สาวยกเซ่
พ่อได้ลูกสาวคนนี้นี่สุดยอดจริง
คุณพ่อคะ มากอดเอากำลังใจหน่อยค่ะ ไม่ใช่ดิ อยากจะบอกคุณพ่อคะถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเอาอีฉันไปเป็นเมียค่ะแล้วคุณพ่อจะรู้
เทคนิคเขารู้เลยเขาดึงเสียงขึ้นไปเก็บที่หน้าผากเขาก่อน